วันนี้มีอีกหนึ่งพักที่เขานัดประชุมกันจำได้ไหมคะ
ภูมิใจไทยเขาน่าจะประชุมกันวันนี้
ซึ่งพอประชุมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็คาดหวังแหละว่า
วันที่สี่สิงหาคมจะมีแนวทางอะไรยังไงแบบไหนกันไหม

แต่ก็ไม่ได้ติดใจด้วยที่คุณเศรษฐาเคยวิจารณ์นโยบายกัญชา
แปลว่า กำลังพูดอ้อมๆไหมคะว่าก็ไม่ติดใจนะคุยกันได้
คือตอนเวทีหาเสียงเวทีปราศัยต่างเนี่ย
คุณเศรษฐาทวีสินคันดิเดตนายกของเพื่อไทยก็พูดถึงนโยบายกัญชา

ถึงขั้นมีอะไรนะพี่นิดกับน้องหนู
หนูถึงขั้นตอบโต้กันอยู่พักนึงใน

แม่อะไรอะไรก็เปลี่ยนไปเพียงแค่ชั่วข้ามเดือนนะคะเนี่ย
เสร็จสิ้นการประชุมสอสอของภูมิใจไทยนะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพัก
ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงทิศทางของภูมิใจไทย
หลังจากที่เพื่อไทยและก้าวไกลแยกการจัดตั้งรัฐบาลออกจากกัน

ได้เจอก็คงจะได้พูดคุยกันนั่นแหละ

ส่วนแนวโน้มถ้าหากว่าเพื่อไทยมาขอให้ร่วมรัฐบาล

ภูมิใจไทยบอกว่าก็ต้องรอดูว่าเขารับเงื่อนไขเราได้ไหม
สำหรับการประชุมร่วมรัฐสภาในวันที่สี่จะราบรื่นหรือเปล่า
ก็เป็นไปตามวาระที่กำหนดไว้
แต่ต้องพูดคุยกันก่อนว่าฝ่ายที่เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ต้องการให้ภูมิใจไทยมีท่าทีแบบไหน

ภูมิใจไทยจะมีเงื่อนไขอะไรอีกไหม
คุณอนุทินยังย้ำเหมือนเดิมนะคะว่า
จุดยืนภูมิใจไทยเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรก

ไม่มีการสนับสนุนให้เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อย
และไม่มีดีลลับทุกอย่างต้องเปิดเผย
ส่วนที่เพื่อไทยจะเสนอชื่อคุณเศรษฐา

ยาเสพติดบรรจุกลับเข้าไปอีกครั้ง

เพราะเรื่องกัญชาเป็นนโยบายของภูมิใจไทย

ซึ่งคุณเศรษฐาอาจยังไม่มีข้อมูล
หรือฟังการอธิบายเหตุผลที่ภูมิใจไทยเสนอกฎหมายกัญชาเข้าสภา
ก็เดี๋ยวคงจะได้มีการพูดคุยแล้วก็ชี้แจงกันมากกว่า

ทุกอย่างมันต้องพูดคุยกันก่อนไงครับใช่ไหม

เราเราก็ต้องรอเขาก่อนว่านี่คือข้อตกลง
ที่เราไป หารือกันเมื่อวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบสองกรกฎาคม นะครับ ก็

ก็จะมีการติดต่อกัน อย่างเป็นทางการ
เพราะว่าทุกอย่างต้องเปิดเผย

เขาอาจจะยังไม่มีข้อมูล

ทำไมพรรคภูมิใจไทย ได้ถึงได้เสนอกฎหมายกัญชาเข้าสภา

ถ้าเกิดเรามีโอกาสได้พูดคุยกัน
เราก็คงต้องชี้แจงให้ท่านได้ทราบ
แล้วแล้วเราก็คงต้องมีการ
คือพอมันทำงานร่วมกัน

ค่ะ ก็คือเพื่อไทยยังไม่ได้ติดต่อมา แต่ว่าก็เดี๋ยวดู
ถ้าเพื่อไทยรับเงื่อนไขของภูมิใจไทยได้ก็ร่วมงานกันได้
ประเด็นเรื่องกัญชาคุยกันได้ โอ้โหนี่ถือว่าเวลามันงวดมากนะ
ใช่ค่ะ คือบ่ายสองเนี่ยแถลงว่าตกลงเราแยกทางกันแล้ว
เพื่อไทยกับก้าวไกล แล้วพรุ่งนี้เพื่อไทยบอกจะแถลงว่า
เออคั่วพักร่วมรัฐบาลใหม่เนี่ยจะเป็นอะไรยังไงบ้าง ค่ะ
คุณมีเวลาดิวคืนเดียวเองนะ
หรือเขา ตอนที่เขาพูดคุยกันเขามีการคุยแนวทางคร่าวไว้แล้วหรือเปล่า

ก็นี่ไงคุณอนุทินบอกยังไม่เคยติดต่อเลย
เพื่อไทยไม่เคยติดต่อร่วมรัฐบาลเลย

รวมไทยสร้างชาตินะครับทุกผู้ชมครับ
คือหัวข้อหลักก็คือ
เรื่องการเตรียมโหวตนายกรัฐมนตรีนั่นแหละ
ถ้าจะมีการประชุมรัฐสภาวันศุกร์นี้

คุณวิทยาแก้วพลาดัยอาจารย์ไตรรงสุวรรณคีรี

วันนี้ประชุมสอสอกันหนึ่งชั่วโมงนะฮะสามสิบหก
เสียงสสรวมไทยสร้างชาตินะครับ
คุณวิทยารองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ

ให้สัมภาษณ์บอกว่าที่ประชุมพักวันนี้มีมติ

ที่จะเกิดขึ้นในวันโหวตนายกสี่สิงหาคม

บอกว่าจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ

ดังนั้นทั้งหมดขึ้นอยู่กับคุณเศรษฐาว่าวันนั้น
จะแสดงออกอย่างไร

หรือตอบข้อสักถามอย่างไร

สวนมตินะครับ ส่วนเรื่องที่ คุณเศรษฐาไม่ได้เป็นสสแล้วจะเข้ามาแสดงวิสัยทัศน์ได้หรือไม่
หรืออาจจะไม่ได้เข้ามาแสดงวิสัยทัศน์ในที่ประชุมรัฐสภา คุณวิทยาบอกยืนยันว่าขออนุญาตเข้ามาได้นะฮะ
แม้จะไม่ได้เป็นสสแต่เป็นวาระที่เกี่ยวข้องเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกสามารถขออนุญาตเข้ามาในที่ประชุมเพื่อจะมาตอบข้อซักถามของสมาชิกรัฐสภาได้
ถ้ามาแล้วก็มีคำตอบที่ไม่มั่นใจยืนยันอะไรไม่ได้
เราก็ผ่านให้ไม่ได้ครับซึ่งผมคิดว่าในฐานะที่ผมเป็นประธานวิปของพรรค
เดี๋ยวผมขอขอฟังเสียงคุณวิทยาอีกครั้งสักช่วงท้าย
ที่บอกว่าจะลงมติสวนเลยหรืองดออก
เราก็จะหารือสมาชิกในสถานการณ์นั้นว่า
เราจะลงมติสวนเลย
ยืนยันอะไรไม่ได้ เราก็ผ่านให้ไม่ได้ครับ
ซึ่งผมคิดว่าในฐานะที่ผมเป็นประธานวิปของพรรคเราก็จะหารือสมาชิกในสถานการณ์นั้นว่า เราจะลงมติสวนเลยหรือจะงดออกเสียง
คือคุณวิทยาบอกว่าถ้าคุณเศรษฐาเข้ามาในที่ประชุมรัฐสภานะ

แล้วตอบคำถามไม่ได้หรือมันไม่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งหนึ่งสองที่มีอยู่ใช่ไหม

หรือว่าเรื่องที่คุณชูวิทย์จะแถลงเรื่องเลี่ยงภาษีอะไรก็แล้วแต่ที่สวเขาก็ถามถึงเนี่ย

ถ้ามันไม่ชัดเจนมันก็มีอยู่สองอย่างที่พรรครวมไทยสร้างชาติจะต้องพิจารณาตัดสินกันในวันนั้น

หรือโหวตสวนในที่นี้น่าจะหมายถึง ไม่เห็นชอบ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตอบคำถามได้ก็อาจจะเห็นชอบก็ได้

คุณวิทยายังพูดถึงการทำหน้าที่ของประธานรัฐสภานะครับ
ก็คืออาจารย์วันนอร์นะฮะนายวันมุธมัธนอมธา
ที่นัดประชุมวันที่สี่สิงหาคมนี้

คุณวิทยาบอกว่าเพราะทราบว่าสัปดาห์หน้า
คุณวันนอร์เนี่ยต้องเดินทางไปต่างประเทศ
ก็เลยรีบนัดประชุมเอาไว้ก่อนภายในสัปดาห์นี้
ทั้งที่ส่วนตัวเนี่ยมองว่าควรให้เวลาพักที่มีสิทธิ์ตั้งรัฐบาลเนี่ยมากกว่านี้หรือเปล่า
ในการไปดำเนินการในการจัดตั้งรัฐบาล
คือถ้าเกิดนัดเอาไว้ก่อนแล้วสุดท้ายมันก็ไม่พร้อม ไม่ได้อะไรขึ้นมาเนี่ย
มันเป็นการไปกดดัน ทำให้คนอื่นเขาเนี่ยประสาทเสียกันหมดได้
คุณวิทยาบอกยังไม่ทันจะทราบมติของสารรัฐมนูลด้วยซ้ำว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะออกมาอย่างไร
แล้วนัดกันล่วงหน้าไว้แบบนี้เนี่ยได้อย่างไร

คุณธนกรวังบุญคงชนะรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาตินะครับ
บอกว่าพักรวมไทยสร้างชาติ สามารถทำงานได้กับทุกพักการเมืองที่ยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก
และ ไม่มีนโยบายเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่ง
ที่คุณเศรษฐา เคยพูดเอาไว้เชื่อว่า
ถ้าเกิดได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายกจริงคงจะต้องมีการให้แสดงจุดยืนกันในที่ประชุมรัฐสภาสุดท้ายเชื่อว่า

ถ้าเอาประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักก็คงสามารถเดินหน้าไปได้
พักเพื่อไทยบอกว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลแล้วแล้วก็จะแก้ไขรัฐธรรมนูล
ทำรัฐมนุนฉบับใหม่โดยสสรเมื่อทำเสร็จเรียบร้อย
จะคืนอำนาจให้ประชาชนด้วยการเลือกตั้งใหม่
คุณธนกรบอกก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะ
แต่การแก้ไขรัฐมนูลก็คงจะไม่เร็วมากนะ
ก็คงต้องใช้เวลานานพอสมควร
ณขณะนี้ในพักรวมไทยสร้างชาติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกพักแล้ว

หากยังจมกันอยู่กับอดีตเนี่ย

ดังนั้นควรจะคิดถึงอนาคตกันมากกว่า

จะแถลงเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลคั่วใหม่

ยังไม่มีใครติดต่อให้ไปร่วมรัฐบาลด้วย

การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมา

ส่วนพรรคชาติไทยพัฒนานะคะ ก็ยังตอบไม่ได้ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าโหวตนายกวันที่ สี่ สิงหาคมนี้เราจะได้นายกเลยหรือเปล่า ส่วนเรื่องของการ
ทำงานว่าจะเป็นหนึ่งในคั่วรัฐบาลใหม่ไหมเนี่ยทางคุณท็อปวราวุฒิเองก็บอกว่า

แต่จากการที่เคยคุยกันครั้งก่อน

ทั้งแนวคิดแนวนโยบายแนวทาง
แล้วก็ทัศนคติไปในทิศทางเดียวกันเลย

กับพรรคเพื่อไทย ใช่ และก็ชาติไทยพัฒนาไปด้วยกันได้
ค่ะอันนี้ก็คือจากการที่การคุยเรื่องต่าง

ก็พอจะทำให้ตัดสินใจได้แหละ

ชาติไทยพัฒนาก็น่าจะไม่ติดขัดอะไร

ส่วนภารกิจสำคัญที่เพื่อไทยได้ระบุในแถลง

ก็เป็นเรื่องที่หลายภาคการเมืองเรียกร้องช่วงหาเสียงอยู่แล้ว

ทำให้มีความคิดที่รอบครอบมากขึ้น

สู่ สองร้อยหกสิบห้า เสียงที่ไม่มีพรรคพลังประชารัฐ

ชาติไทยพัฒนาจะเป็นพักร่วมรัฐบาลเดิม
ทำงานกับรัฐบาลใหม่ของเพื่อไทยได้ไหม

พักชาติไทยพัฒนาคงไม่มีสิทธิ์เรียกร้อง

คือนำนโยบายที่ได้หาเสียงไว้กับประชาชน

เพราะฉะนั้นก็รอดูกันต่อไปว่า

ส่วนเรื่องการโหวตนายกวันที่สี่นี้

ว่าจะได้นายกเลยหรือเปล่า
แต่น่าจะราบรื่นกว่าครั้งก่อนก่อน

ถ้าเกิดจะปลดล็อกผ่าทางตันจริงนะ